สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี
สวัสดีค่ะ

ทุกวันค่ะตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์ค่ะ

ก็แน่นอนค่ะหลังเดินหน้าประเทศไทยค่ะส่วนวันศุกร์อย่างนี้
ถูกต้องเลยวันนี้วันที่ สิบหก กันยายน เอาไลน์กันมาด้วยนะ

เมื่อเช้าสามคนใบ้กันแบบสุดฤทธิ์สุดฤทธิ์ สุดฤทธิ์ไม่จริงๆเรา
เราบอกกันไปเรื่องทั่วไทยตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตอนเช้าไปแล้วแล้ว สิบหก

วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะวันที่ สิบหก ครึ่งเดือนพอดี
มีใครโชคดีเฮงวันนี้ก็ส่งไลน์มาคุยกับเรากันได้
มีคนนึงค่ะแม่แอนจี้ดูหัวเขาสิดูหัวเขาสิ
ลอตเตอรี่เพียบ อันนั้นคือที่ทุ่มเทไปทั้งหมดในรอบ
รูปข้างบนไหนแงะขึ้นมาหน่อยตรงหน่อย

พี่เหมียวหนูจะบอกว่าตั้งแต่

ตลอด โทรมาทำไมคะ เอาเบอร์

เพื่อนแม่คนดูรายการอะไรรู้เยอะไปหมด
เอาเบอร์หนูจากไหนไม่รู้มา ไว้เต็มกระดาน

เพราะอันนี้ไปเก็บรวบรวมมาจากคนในออฟฟิศเลย

แต่ถูกด้วยตัวเองเพราะว่าฝันส่วนตัว
เมื่อกี้เราถามเขามาแล้วเขาฝันเขาฝัน
เลขอะไรถูกเลยนะคะ ถูกเลขเลยนะ หกห้าศูนย์เนี่ย รางวัลที่หนึ่งเลยหกห้า
เลขที่ออกก็สองสี่ศูนย์หกห้าศูนย์ นี่ไงเขา ก็ได้เนี่ยเขาแต่เขาถูกข้างหลังไงเขาถูกหกห้าศูนย์ข้างหลัง ไง เห รออ๋อ
มันมี๓ตัวด้วยเหรอ มี๓ตัวหน้าเขาก็มี๕๘
อันนี้เป็น อ๋อคือคือนี่กับฉลาก ถูกหกตัวถึงได้เงินค่ะ

ศูนย์สี่สาม แล้วก็เลขท้ายสองตัวก็สี่สองนะคะ

เลขเลขทะเบียนรถหนึ่งหนึ่ง
ของคนที่ไปส่งผู้หญิงท้องน้องก้าว

แต่พวกฉลาดเอกชนคงจะมีสิทธิ์
อะไรแบบนั้น ห้าศูนย์ศูนย์ อะไรแบบนั้นนะคะ
พี่ม้าเอาบอกเลขอะไรไป ไม่ได้พูดเลย

ฉันพูดสุขภาพฉันไม่ชอบความหมกมุ่นอะไรแบบนี้ คุณแม่

ซื้อลอตเตอรี่ ต้องพูดว่าซื้อลอตเตอรี่ สงสัยจะถูก
พี่หนุ่มเขามีเลขสาม
งอยรอบที่ผ่านมาที่วันนั้นพี่มดดำพูดเอ๊ะ แต่ว่า
แต่ว่าเต่ามีสี่ขาเดินขึ้นมาจากบ่อนะ

วัววัวสองขาเออ
สองหกสอง ใช่ เห็นไหม

ก็ถือซะว่าบำรุงกองสลากแห่งประเทศไทยไปนะคะ

พอเขาบอกฉันทีไรก็เจ๊งวินาศบอกกัน

ไม่ต้องซื้อหวยนั่นก็คือค่าแรง

ก็คือต่ำค่าแรงขั้นต่ำของเราคือสามร้อยบาทนะฮะ

นายธนิตโสรัตน์รองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้า
และอุตสาหกรรมไทยได้เปิดเผยว่ากรณีที่คณะกรรมการ
ได้เสนอให้ปรับค่าจ้าง
เป็นค่าแรงขั้นต่ำเพิ่มขึ้นจากสามร้อยเป็นสามร้อยหกสิบบาท
อันนี้ออนไลน์ใช่ป่ะ อ๋ออันนี้ออนไลน์นะฮะ เป็นสามหกศูนย์เลยเหรอคะ
บาทต่อวันนั้นเป็นระดับที่สูงเกินไป

เพราะว่าการขึ้นทันที หกสิบ บาททั่วกันทั่วประเทศนี้จะเป็นผลร้ายมากกว่าผลดี
เพราะอะไรเพราะว่าจะผลักงานให้แรงงานต่างด้าว
ซึ่งตอนนี้มีอยู่แล้วสามล้านคนในประเทศเราจะมีเพิ่มมาอีก
เพราะเขาจะมาอยากได้สามร้อยหกสิบเหมือนกัน
กลับมาตัดราคาเรามีทั้งสองอย่างนะ
ขณะเดียวกันค่าแรงขั้นต่ำจะกระทบเป็นลูกโซ่
ไปยังค่าแรงทั้งระบบที่ต้องปรับขึ้นหมดเลย
ซึ่งเขาก็จะไม่สามารถจะจ่ายได้นะฮะ
แล้วก็ธุรกิจก็จะขาดทุนแล้วก็จะปิดกิจการเพิ่มขึ้น
นี่การปรับค่าแรงเพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะทางคุณทางคุณธนิตเขาบอกว่า

คือ หนึ่ง ภาวะเศรษฐกิจ สอง ภาวะเงินเฟ้อ
และความสามารถในการจ่ายค่าจ้างในแต่ละพื้นที่
คือพื้นที่อย่างต่างจังหวัดเขาจ่ายสามร้อยหกสิบหรือสามร้อยเนี่ยยาก
เพราะว่าเขาเป็นธุรกิจเล็ก
แล้วก็บางทีรับจ้างแบบเก็บลิ้นจี่
ถ้าจ่ายสามร้อยหกสิบนี่หนักหน่วง

เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ทำเงินเยอะขนาดนั้น
ทีนี้พอเราไปขึ้นค่าจ้าง๓๐๐ทั่วประเทศเป็นการถูกกฎหมาย
ตอนนี้ก็หนักพวกนี้ก็ทยอยปิดไปเยอะนะฮะ

แต่ถ้าใช่แต่ถ้าจะขึ้นอีกสามร้อยหกสิบเนี่ย
ทางองค์การนายจ้างเขาบอกว่าหนักหน่วงอยู่

ควรปรับขึ้นตามทักษะฝีมือในแต่ละพื้นที่

เหมือนกรณีสามร้อยบาทเท่าประเทศที่ผ่านมานะฮะ

เพราะว่าคือมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนฐานการผลิตอย่างนี้
ซึ่งทำให้ต่างจังหวัดเนี่ยทยอยปิดตัวปิดตัวปิดตัวลง
การลงทุนในพื้นที่นั้นจะไม่เกิดขึ้นในการขึ้นค่าแรงแบบนี้

บางบริษัทก็รีไทยพนักงานออกไปเพียบเลย

ไม่ได้แล้ว ตอนนี้ ใครเหรออ๋อเออวิวแชร์เราต้องเราตามข่าวอยู่นะ
ได้เหรียญทองเพิ่มขึ้น แน่นอนเลยเจ๋งไปเลยทีเดียวเชียวนะคะ
นักวิวแชร์ทีมชาติไทยพังงาดเหรียญทอง
ไปถึงเป็นเหรียญที่สองของตัวของเขาเอง
ก็คือคุณพงศกรแปรยอ

ให้กับนักทัพกีฬาคนพิการไทยในศึกพาราลิมปิกเกม สองพันสิบ
หลังพาวิวแชร์คู่ใจซิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคันแรก
ในประเภท แปดร้อย เมตรชาย คลาสที่ ห้าสิบสาม จ้ะ
ต้องบอกงี้แหละผู้แข่งวิวแชร์แปดร้อย แปดร้อยเมตรชายเนี่ยนะ
รองชนะเลิศที่เพิ่งจบลงไปผลปรากฏว่า
พงศกรเนี่ยประเทศบราซิลได้ แต่พงศกรได้ที่หนึ่ง นะฮะ ที่หนึ่ง

ว่าด้วยเวลา หนึ่ง นาที สี่สิบจุดเจ็ดแปด วินาที
เอาชนะปีแอร์แฟร์แบงซึ่งเป็นอันดับสอง
ใช่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า วินาทีเท่านั้น

จี๊ดเดียวจี๊ด คือแบบหายใจยังไม่ทันแบบไอ้
เดียว ก็เลยส่งผลให้ พงศกรนะ
คนไทยของเราเนี่ยชนะได้เหรียญทองไปเลย
เดียวเชียวค่ะก็ได้เป็นเหรียญทองทำให้เรียกได้ว่าเพิ่มมาเป็นทั้งหมดเนี่ยนะ
เดี๋ยวก่อนนะ เก็บเพิ่มเป็นห้าใช่ไหมเหรียญทอง

แล้วก็สี่เหรียญทองแดง
ขึ้นอยู่กับอันดับที่ ยี่สิบ ของตารางเหรียญ
ยี่สิบ เยี่ยมไปเลย
เป็นคนดูแลพี่หน่อยธิตินันพิรมพักดีในช่วงหน้าท่านผู้ชมค่ะ
น้องใหม่ดาวิกาที่ย้ายค่ายไปเล่นให้ช่องสามนะ

ลิงนรีมีกระแสว่าแป๊กไม่เปรี้ยงเท่าที่ควร
แต่เขาก็บอกว่าเขาก็เมินกระแสละครไม่ดีนะ

อะไรลูกฉันไปเปรียบเทียบอะไรลูก ปัดปัด เดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้าช่วงหน้ามาดูข่าวน้องใหม่กันพี่ สนับสนุนโดย Restoria X.

โคช่วยลดคราบพลัก ข่าวออนไลน์เลยข่าวออนไลน์เลยน้องใหม่เขาย้ายมาช่องสาม
พอหมดสัญญาช่องเจ็ดนะคะก็เล่นหลายที่เลย

ก็มาเจอกระแสที่บอกว่าเพลิงนารีที่มาเล่นช่องสามเนี่ย
เจ้าตัวแสดงคู่กับพระเอกหนุ่มเจษฎาพร
ผลดีซึ่งก็แบบว่าเบอร์หนึ่งอะ

ก็เลยไปถามว่าถามถึงกระแสละครเรื่องเพลิงนรี

ใหม่ตอบว่าใหม่ไม่รู้ว่าเปรี้ยงของคนอื่น

แต่สำหรับใหม่เวลาไปไหนมาไหน
คนก็เข้ามาหามากอดมาหอม

ก็เรียกตามชื่อในละคร ใช่

ทางผู้จัดและช่องก็พอใจนะคะ

และก็ล่าสุดนะคะมีดราม่าเปรียบเทียบกับน้องชมพู่อีกแล้ว
ว่าขึ้นปกของเขาขึ้นสุดสัปดาห

ระวังหรือเปล่าแบบพอมีผลงานใกล้เคียงกับชมพู่
คนก็จะจับประเด็นจับตามองใหม่ตอบว่า

ที่ตัวใหม่เองก็ถูกเปรียบเทียบกับหลายคน

ซึ่งการถูกเปรียบเทียบนั้นเราไม่ได้มีอะไรกัน

หนังสือแพลวสุดสัปดาห์คือหนังสือวัยรุ่น

หนังสือแพลวคือหนังสือแพลวใหญ่ซึ่งมีมานานแล้ว
แล้วพออยู่มาวันหนึ่งเขาก็ทำแพลวสุดสัปดาห์ขึ้นมา

ดังนั้นคุณก็ต้องเข้าใจสิคะว่า

เข้าใจได้เออเข้าใจได้อันนี้เข้าใจได้

อีตึกอะไรนะอีตึกอะไรนะ
แตงโมตึกอะไรอะที่อยู่ตรงประตูน้ำอะ ไม่ใช่สิ แพลติ ไม่ถึงเขาเหรอ ไม่ใช่แตงโมเขาเป็นแบรนด์
แตงโมเป็นแบรนด์ไม่ได้ไม่ได้ก๊อฟแตงโมโอ้โหเด็กไม่เคย
มีแบบเป็นแบบเหมือนเสื้อโปโลเสื้อยืดอะไรแบบนี้

โอ้ย ไปเวียกับเบลล่าดีกว่าค่ะ
มาเบียร์กับเบลล่าก็ได้นานเราจะเห็นว่าเขาไปเที่ยวกันสักที
ด้วยจะบอกให้ไม่ใช่ธรรมดา

คือเอาอย่างนี้ทั้งสองคนเนี่ยนะเขาพยายามที่จะหาเวลาเพื่อที่จะไปเที่ยวกัน
คืออย่างเบลล่าเนี่ยเขาก็จะมีกวนของเขา

อย่างเวียเนี่ยก็จะมีกวนของเวียเขา
แต่ณคราวนี้เนี่ยเผอิญเนี่ยเวียเนี่ยเขาว่าง
เขาก็บางทีอย่างนี้เขาก็ไปจอยเนี่ย
บางทีเบลล่าก็มาจอยกวนของเวียบางทีเวียก็ไปจอยกวนของเบลล่า
และดังนั้นเนี่ยพอครั้งนี้เนี่ยเวียเขาก็เลยมาจอยด้วยที่พัทยา
เข้าใจคำนี้ไหมคะแค่นั้นเองก็คือมาจอยกัน
เพราะว่าเผอิญนานเราจะได้แบบว่ามีเวลาอย่างนี้สักที

จริงผมไม่ได้ชอบอยู่หน้ากล้องหรอกเวลาไปไหนมาไหนอย่างนี้
ก็ผมมักจะอยู่หลังกล้องอะไรประมาณนั้นเข้าใจไหม
นั้นเนี่ยไอ้คนชมทริปนี้รูปว่าสวยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคือประมาณว่า
คือประมาณว่าเขาก็อยู่ในที่เดียวกันนั่นแหละ
แต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปคู่กันเท่านั้นเอง รับใช่ไหมคะ รายการ
แต่เขาไปด้วยกันเท่านั้นเอง
เถอะเพราะเป็นแฟนกันไม่ค่อยจะเปิดตัวเลย
ไม่ค่อยเปิดตัวจนพ่อแม่ถามเลยนะ
ไม่ใช่เลิกกันบอกว่าตกลงจะยังไง
เพราะว่าพ่อแม่เราเป็นพ่อแม่บางทีเราก็ยังอยากจะแบบ
ลูกเราเมื่อไหร่จะมีครอบครัวเป็นฝั่งเป็นฝา
แล้วถามแล้วพี่เขาบอกไหมคะว่า เขาก็บอก
เขาบอกว่าอย่างนี้ เขายังกลัว

ถึงพี่เวียตอบใช่ไหม ใช่เขายังติดสนุกอยู่อะก็คือตอนนี้ยังอยากล้านลา
เขาบอกอย่างนี้กลัวแต่งไปแล้วไม่หนุกอะ
รู้ได้ไงว่าไม่หนุกพูดไปซิรู้ได้ไงว่าไม่หนุก

หมายถึงว่าชีวิต ชีวิตแต่งงานสนุก
มันก็มีทั้งดีและร้าย ถ้าอันไหน ร้ายเราก็ต้องชั่งน้ำหนัก เอ อ
อันไหนอยู่แล้วมีความสุขก็อยู่
ก็ถ้าแก้ไขได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็
เขาก็บอกว่ายังไม่พร้อมถ้าพร้อมเมื่อไหร่ไม่ต้องห่วงหรอกนะรับรองจะแต่ตอนนี้เขาทำอันนี้อยู่นะ
นี่ เออเขาทำ Calvin Klein ยีน เขาเขานำเข้า Calvin Klein ยีนเข้ามา ทำไมเขาทำได้ เขาก็ก็เหมือนนำเข้าก็คงไปคุยไง เป็นแบบตัวแทนในประเทศไทย ใช่ โอ้ ไม่ใช่เป็นของเซ็นทรัลเหรอ

ใช่หนูเห็นเมื่อเช้ามีข่าวลงมาเลย
แต่ว่าน่ารักดีอะคู่นี้ ใช่

เออเขาบอกว่าเขาบอกภูมิใจไซส์มินินะคะปัดคิดผ่าโอยัดอึม
คือหลายคนก็จะเห็นว่าพี่คริสหอวังใส่ชุดว่ายน้ำ
แล้วก็มีคอมเมนต์ใต้ภาพของเขาไงว่า
หน้าอกหน้าใจของเขาเนี่ยเล็กเหลือเกิน
ทีนี้พี่ไปถามพี่คริสไงพี่คริสก็บอกว่า
มีแพลนถ่ายแฟชั่นเซ็กซี่นั้น
ต้องรอลุ้นปีหน้าไม่แน่อาจจะได้เห็นก็ได้

แค่นี้ก็เซ็กซี่แล้วอะคือเขาก็แฮปปี้ของเขาอย่างนี้

ดูเรื่องงานนาฬิกากันนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ย้ำกันอีกครั้งกับงานมหากรรมกีฬาแห่งภูมิภาคเอเชีย
ครั้งที่สิบแปดก่อนที่งานจะจบนะคะ
ใครที่เล็งนาฬิกาเรือนไหนไว้ไม่ต้องคิดนานค่ะ
เพราะงานนี้รวบรวมนาฬิกาไว้ครบที่สุด
คอลเลคชั่นใหม่ล่าสุดรุ่นหายาก
วันนี้มีให้ชมหลายรุ่นหลายสไตล์นะ
ปี สองพันสิบหก ที่มาแรงในขณะนี้เลยนะคะ
ใส่ได้ทุกวันราคาก็อยู่ที่ หกพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ
หน้าปัดที่ใหญ่ขึ้นถึง สามสิบห้า มิลลิเมตร
ภายในประดับเพชรอีกสิบสองเม็ด มามาพร้อมกับสาย steel แบบเคเบิลราคา เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทค่ะ โอเค
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไปช็อปได้เลยเพราะเขามีโปรโมชั่น
อย่างเช่นว่าลดพิเศษสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็เหลือเท่าไหร่ล่ะ สามแสนห้า สบายใจไหมลดเพิ่มด้วยบัตรเครดิตชั้นนำอีกด้วย
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะฮะ วันนี้ถึง ยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ
ช็อปฉันเคยไปช็อปแล้วนะช็อปแล้วช็อปอีกช็อปได้ช็อปมีได้
ได้ gift voucher มาอีกด้วย พอเป็นรุ่นอย่างนี้อย่างเงี้ยรุ่นแพงๆอย่างนี้ก็ไม่เหมือนมันจะเป็นเข็มนะ
You know ช่วงหน้าคุณอ้ำอธิชาติที่บอกว่า ไม่เข็ดงานผู้จัดเขาอาจจะทำอีก ไม่เข็ดก็อย่าเข็ดไม่เข็ดก็
ไม่ผิด โอเค น้องอ้ำสู้ ช่วงหน้าค่ะ สนับส
นุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่

แต่ว่าก็ต้องสู้กันต่อไป

อย่างที่ได้อย่างที่ได้เห็นนะนะ
ว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการจัดละคร

แล้วผมเองก็ไม่ได้ไปรับฟังอะไรเกี่ยวกับทางฝั่งนู้น

ผมเองก็ไม่ได้ไปพูดไปยุ่งอะไรกับทางฝั่งนู้นด้วย

ยังไงเดี๋ยวผมก็ให้ทนายเป็นคนจัดการหมดทุกเรื่องราว
เรื่องราวมันจะเป็นมายังไงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ

ดำเนินการไปตามคันลองของการกฎหมายทั้งหมดทั้งปวง
เคลียร์นะต่างฝ่ายเนี่ยก็มีเหตุมีผลของตัวเอง

ก็เลยถามอย่างนี้ลำบากใจนะเขาก็บอกลำบากใจ

แต่ก็คงจะไม่อยากให้ใครมีเรื่องเดือดร้อน
เข้าใจไหมหรือมีปัญหาหรอกครับ
เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างผมก็ควบคุมไม่ได้ ค่ะ

เพราะงานผู้จัดก็คืองานจัดการทุกสิ่งทุกอย่าง

บางทีเนี่ยบางอย่างเรามาดีลกับบริษัทหนึ่ง
แล้วก็ไม่สามารถจะควบคุมได้
ผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันมีอุปสรรค

เพียงแค่ใครจะเจอใหญ่เจอเล็กแค่ไหน
ผมก็ทำงานในสิ่งที่ผมรักครับ
และในเมื่อที่ผมทำในสิ่งที่ถูกต้อง
ผมก็พร้อมที่จะแก้ไขต่อไปครับ

ให้แฟนได้เห็นว่าอ๋อไปทำบุญกันนะก็เป็นเรื่องดีนะฮะ
แต่ของตัวเองไม่ลงไปปล่อยนกปล่อยปลากันที่ท่าน้ำน่าเอ็นดูนะฮะ

คือมันเป็นมันเป็นเรื่องของ ซอมบี้ เป็นซอมบี้ โลก โลกนี้ปกคลุมไปด้วยซอมบี้คนจะกลายเป็นคนส่วนน้อย
ถูกต้องคือเราจะต้องหาผู้รอดชีวิตนั่นแหละก็เป็นความหวังครั้งใหม่
ซีซั่นก่อนที่จะมีชีวิตรอดอย่างสงบสุขในดินแดนที่สร้างขึ้นมาใหม่
แต่ที่พวกเขาและเธอเหล่านั้นไม่รู้คือหายนะครั้งใหม่ที่กำลังจะมาเยือนนี่แหละค่ะพี่
มันมีอันตรายอะไรซ่อนเร้นอยู่บ้างยังคาดไม่ถึงก็เตรียมไปภาวะทั่วประเทศได้แล้ว
ชนชาติไหนอะหนังเนี้ย อเมริกันค่ะ อันนี้เลยเนี่ย
ตอนแรกนะคะทางไทยรัฐทีวีวันที่ สิบแปด กันยานี้ค่ะพี่ตอน ห้า ทุ่ม
ก็ใครที่แบบว่านอนดึกวันอาทิตย์ก็คือจะมีทุกวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ
เริ่ม สิบแปด กันยานี้เสนอเป็นตอนแรกทางช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง นี่แหละค่ะ

เฉพาะมงกุฎนะยังไม่รวมรางวัล วันนั้นเธอไม่มาเม็ดเพชรเม็ดเป้งอย่างนี้เลย เออ

งั้นจันทร์ถึงศุกร์หน้าเจอกับพวกเรากันใหม่นะคะในข่าวใส่ไข่
วันนี้ก็ไปไหนเดินทางอย่างระมัดระวังปลอดภัยนะคะ
ไปแล้วเหรอ ต้องระวังนะคะรถไม่ขยับเลยค่ะติดมากเลย ติดมากเลย

ฟังเพลงไหม สวัสดีค่ะ
ทำปริญญาโททำฟันยังได้เลยพี่